ส่วนขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้กับคุณสุภาพคลี่ขจาย
ในวันงดสุบุรีโลกแบบนี้

ขอมาทางสายโทรศัพท์นะครับ

คุณกอล์ฟคุณดาวที่จะรู้ว่า

มีมากกว่า เจ็ดพัน ชนิด

สองร้อยห้าสิบชนิด

ของการที่องค์การอนามัยโลก

เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก

ให้เห็นถึงโทษภัยของบุรี

เขารณรงค์อย่างที่คุณดาวบอกไปเมื่อสักครู่

บุหรี่แบบเรียบลดภัยเงียบลดโรค คือเขาเชื่อกันว่า ถ้าซองบุหรี่เนี่ยมันเป็นสีเรียบเรียบไม่เท่ไม่เก๋
เด็กวัยรุ่นเนี่ย อาจจะซื้อมา มาสูบน้อยลง เพราะเด็กวัยรุ่น สูบบุหรี่ก็เพราะอยากเท่
ถือซองบุหรี่เท่ๆมาแล้วก็รู้สึกเท่ โอ้ยสมัยผมเด็กๆเนี่ย บุหรี่เกล็ดทองสมัยนั้นเนี่ย
สีแดงนะฮะ แล้วใครซื้อเกล็ดทองทั้งซองแล้วใส่ในกระเป๋าเสื้อสีขาว
สีผ้าบางๆหน่อยผ้าริมเขียวธรรมดานี่แหละบางหน่อยจะเห็นซองเกล็ดทองอยู่ในกระเป๋าโอ้โหมันเท่มาก
ฉะนั้นเขาก็เลยคิดกันว่าถ้าซองบุหรี่ ทำเสียเรียบเรียบ ทำเสียเรียบเรียบก็จะลดให้คนซื้อบุหรี่น้อยลงไหมโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่น
อสเตรเลียนี่ อังกฤษฝรั่งเศสนี่เขาออกแล้ว
แต่ว่าบริษัทบุรีเนี่ยเขา เขาไม่ยอม เขาไปฟ้องศาล
แต่สารเนี่ยก็ตัดสินให้ฝ่ายรัฐบาลที่ออกกฎหมายเป็นฝ่ายชนะ
ฝ่ายของบริษัทบุรีเนี่ยยอมแพ้ อันนี้เขาก็คิดขึ้นมาแล้ว
ฉะนั้นบ้านเราก็ลองคิดกันดูนะครับว่าถ้าเราจะออกกฎหมายแบบนี้อีกสักประเทศนึง
มันจะช่วยให้นักสูบหน้าใหม่เนี่ย เข้าถึงบุหรี่ น้อยลงไหม
เพราะว่าซองบุหรี่ไม่เท่แล้วนี่ ตอนหลังเราก็ไปใช้ สัญลักษณ์ให้
ซองบุหรี่เนี่ยมีรูปอะไรต่ออะไรน่าเกลียดมีอะไรต่ออะไรต่าง
นั่นก็ได้ผลในระดับหนึ่ง แต่คนที่เขาสูบแล้วเนี่ย
ติดแล้วไปถามเขาเถอะเขาบอกไม่มีปัญหาไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย
ว่างั้นเถอะไม่ได้ยั้งคิดอะไรเลยตามที่ซองเขาบอก
นักสูบหน้าใหม่เนี่ยเป็นนักสูบที่น่าเป็นห่วงมาก
ผมเคยพูดคุยกับหมอประกิตวาทีสาธุกิจ
คุณหมอประกิตกับหมอหัดไทยชิตานนท์เนี่ย
เป็นหมอที่คนไทยควรจะนึกถึงท่านให้มากนะ
สองคนนี้ได้ต่อสู้มายาวนาน
เนี่ยคุณหมอประกิตที่เห็นในรูปนี่แหละหมอประกิตวาทีสาธุกิจ
ได้ต่อสู้กับเรื่องนี้มาก่อนที่เราจะมีสสสซะด้วยซ้ำไปมั้ง
ผมถามหมอประกิตเจอกันวันก่อนบอกว่า
คุณหมอที่รณรงค์มาเนี่ยผลเป็นยังไงถ้าให้ประเมิน
หมอบอกว่าคนสูบบุหรี่ที่อายุมากเนี่ยลดลงไปได้เยอะ
แต่จำนวนคนสูบบุหรี่ไม่ได้ลดลงถามว่าเพราะอะไร
ก็เพราะว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ย เข้ามาสูบบุหรี่แทนคนรุ่นเก่าที่เลิกไปแล้วเนี่ยเยอะเหมือนกัน
ฉะนั้นเป้าหมายของการลนรงค์ ต้องรณรงค์ไปที่เด็กวัยรุ่น
ว่าทำยังไงที่จะให้ไม่เริ่มติดบุหรี่เพราะติดแล้วเลิกยาก
เป้าหมายอยู่ตรงนี้ เป้าหมายอยู่ตรงนี้
ฉะนั้นประเทศไทยจะเดินหน้าเรื่องนี้ยังไง
หนึ่งเรื่องซองแบบเรียบเนี่ยเราจะกล้า
เราจะกล้าออกกฎหมายมาขนาดนี้ไหม
อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่า
คุณหมอประกิจอาจจะไม่พูดแต่ว่าตอนหลังนี่คนพูดกันเยอะ
ว่าการเข้าซื้อหาบุหรี่มาขายมามาสูบเนี่ย เดี๋ยวนี้มันสะดวกมากขึ้น
สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีร้านสะดวกซื้อ
บุหรี่ก็จะมีตามร้านขายของชำทั่วไป
ตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่าใครขายบุรีห้ามโชว์ซอง
แต่ให้เขียนในกระดาษได้ว่าที่นี่มีบุหรี่ขาย
แต่ว่าระยะหลังประเทศไทยมีร้านค้าประเภทสะดวกซื้อ
พูดง่ายก็เซเว่นอีเลฟเว่นอะไรพวกนี้แหละ
มีอยู่ทั่วทุกหัวระแหง ในทุกหมู่บ้านมีหมด
แล้วร้านเซเว่นอีเลฟเว่นร้านสะดวกซื้อพวกนี้ก็มีบุหรี่ขาย
จริงอยู่ไม่ได้โชว์บุรี แต่ทุกคนเด็กทุกคนก็รู้
ว่าร้านสะดวกซื้อมีบุหรี่ขาย
ขายง่ายแล้วก็ซื้อง่ายมากเลยครับ
มีคนเคยตั้งคำถามไปถึงเจ้าของเซเว่นอีเลฟเว่นว่า
ธุรกิจท่านก็ใหญ่โตครอบคลุมอะไรต่ออะไรหลายแขนง
ท่านก็ ทำงานเพื่อสังคมมามาก ทำบุญก็เยอะสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างโรงเรียน

ยไม่ให้ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นของท่านเนี่ยไม่ให้ขายบุหรี่
อันนี้ก็ถือกับว่าเป็นทำบุญให้กับ พ่อแม่ผู้ปกครองเยาวชน ที่จะติดบุหรี่
แล้ววันหนึ่งก็จะกลายมาเป็นคนป่วย แล้ววันหนึ่งก็จะกลายเป็นคนเป็นมะเร็ง
แล้ววันหนึ่งรัฐก็ต้องมีภาระในการ รักษาเยียวยาคนเหล่านี้ปีหนึ่งไม่รู้ตั้งเท่าไหร่
มีคนตั้งความหวังเรื่องนี้ไว้เยอะนะครับว่า ถ้าร้านสะดวกซื้อ จะทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่ง โดยไม่ขายบุหรี่ในร้านสะดวกซื้อ
เขาเชื่อว่าเด็กจะเข้าถึงบุหรี่ได้ยากขึ้น แล้วก็จะเป็นผล ให้การสูบบุหรี่ในวัยยนวัยเยาวชนเนี่ยลดน้อยถอยลง
นี่ก็นำมาฝากในวันงดสูบบุหรี่โลก สามสิบเอ็ด พฤษภาครับ คุณก้อฟคุณดาวครับ
ขอบคุณคุณสุภาพคลี่ขจายมากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันในสตูดิโอใช่ไหมฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับพบเจอกันครับ
สวัสดีครับ คุณสุภาพคลี่ขจายนะครับ สวัสดี ครับ
มาดูว่าซองบุหรี่แบบเรียบเราจะทำได้หรือไม่
ลดการเชิญชวนลดนักสูบหน้าใหม่ได้หรือไม่ต้องดูกันฮะ